คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
มาดูเหตุฆ่ากันตายที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งวัยสามสิบห้าปีเนี่ย
ถูกญาติดักแทงห้าแผล
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์จะไปทำงานนะครับ
ท้ายที่สุดต้องวิ่งหนีตาย

ปรากฏแม่เห็นว่าลูกชายกำลังวิ่งกลับบ้านใช่ไหมฮะ

ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตคาอกแม่เลย

เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านดงเค็งที่หมู่ห้า
ตำบลท่าสาราอำเภอมันจากคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ตำรวจไปตรวจสอบก็พบศพของนายวินยูปลาเหลาอายุ สามสิบห้า ปี
ถูกแทงเข้าที่กลางหน้าอกตัดคั่วหัวใจหนึ่งแผล
ซี่โครงขวาลึกถึงปอดอีกสองแผล
แล้วก็เหนือรักแร้ด้านขวาอีกหนึ่งแผล
รวมถึงบริเวณแขนขวาหนึ่งแผล

เสียชีวิตอยู่กลางถนนก่อนถึงบ้านผู้ตายประมาณแค่หนึ่งร้อยเมตรนะฮะ
ผู้ก่อเหตุคือนายสุธนนาหออายุ สามสิบเจ็ด ปี
ถูกผู้ใหญ่บ้านและคนในชุมชนล้อมจับตัวไว้ได้นะครับ
ตำรวจควบคุมตัวไปที่โรงพัก
พร้อมกับอาวุธมีดพับที่ใช้ในการก่อเหตุเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
สอบสวนผู้ใหญ่บ้านที่จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้
เล่าให้ฟังบอกว่าคือทั้งคู่ตะโกนด่ากันไปมา
ที่ผู้ตายจะขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านของนายสุทน
แล้วลงจากรถเดินเข้าไปหานายสุทน
จังหวะนั้นเองแหละครับถูกนายสุทนชักอาวุธมีดจ้วงแทงไปหลายครั้ง
ก่อนที่ผู้ตายจะพยายามวิ่งหนีกลับไปที่บ้าน
แต่ก็ล้มลงระหว่างทางแล้วก็แม่มาอุ้มตัวไว้นะฮะ

ปกติทั้งคู่เนี่ยนั่งดื่มเหล้าด้วยกันบ่อยๆนะฮะ ค่ะ ห้องด่ากันแบบมันมันอยู่นี่มันประมาณหันห้องด่ากัน
เออนะฮะแม่เออ
ผู้ใหญ่บ้านบอกโหเห็นกับตาเลยจ้วงจ้วงจ้วงแทงแทงแทงแบบนี้นะครับ
เมื่อช่วงเช้านะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังบ้านของผู้ตายนะครับ
เพราะว่ามีเพื่อนบ้านแล้วก็ญาติเนี่ย
ช่วยกันจัดเตรียมสารที่ประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
และวันพรุ่งนี้ถึงจะทำการชาปนกิจที่วัดบ้านดงเครงในช่วงบ่าย
แม่ของผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายกำลังเตรียมตัวไปทำงาน
จู่นายสุทนก็ตะโกนมาว่าไม่มึงก็กูแหละวันนี้
แม่เองได้ยินได้ยินก็บอกลูกชายบอกไม่ต้องไปสนใจเขานะ
เพราะว่านายสุทนเมา ถ้าลูกชายกำลังจะไปทำงานนะ
ถ้ากำลังไปหากไปเจอนายสุทนอย่าไปสนใจ

แม่กำชับแล้วนะ ใช่ซึ่งระหว่างที่ลูกขี่รถจักรยานยนต์ไปนั้นนะครับ
ปรากฏว่านายสุทนนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน แล้วก็มีการเหมือนตะโกนท้ากันไปกันมา
แม่ก็เห็นจนลูกชายถูกแทงและลูกชายพยายามจะวิ่งกลับมาที่บ้าน
แม่วิ่งไปรับตัวแต่ลูกชายทนพิษบาดแผลไม่ไหว
ล้มลงแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ แม่นำไปแล้ว บัดเสียง เฮ้อเฮ้อพนัง เดี๋ยวมันลูกกูถือฟัน
คือสิมันถืออันแทงเนาะแม่เลยว่าจั่งซี้เนาะ อยู่บักหลาอยู่ไสแม่สิพาไปหาหมอไปไฟขึ้น ไปไฟขึ้นแล้วก็เลยอะมื่นตาพ่อน้อยๆนี่ล่ะ แม่สิพาไปหาหมอ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมสลดใจนะฮะ
แม่ไปรับตัวลูกชายไว้นะฮะลูกชายนอนอยู่ในอ้อมอกอ้อมกอด
หายใจรวยรินนะฮะแล้วก็แม่บอกให้ลูกทำใจดีไว้
เดี๋ยวแม่จะพาไปหาหมอแม่จะพาไปหาหมอแต่สุดท้ายไม่ทันนะฮะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทางผู้กำกับนะครับสพมันจากคีรีระบุว่า
เรื่องต้นนั้นได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ได้ส่งตัวนายสุทนไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดด้วย
หากพบว่ามีสารเสพติดจะแจ้งข้อหาเกี่ยวข้องเพิ่มเติม
และจากการสอบสวนผู้ต้องหาอ้างว่าถูก
คนน้องเนี่ยคนตายเนี่ยนะฮะทำร้ายก่อน จึงใช้อาวุธมีดแทงจนเสียชีวิต

วันนี้จะมีการสอบปากคำพยานและก็ผู้ต้องหาอีกครั้งอย่างละเอียด
เนื่องจากเมื่อคืนตอนที่คุมตัวมา
ผู้ต้องหาอยู่ในอาการเมาสุรา
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
เมื่อผู้สิทธิ์ของเราได้มีการสอบถามนายสุทน
ผู้ก่อเหตุถึงสาเหตุของการฆ่าคนตายครั้งนี้

ตัวผู้ตายหรือว่าน้องอารวาสโวยวายด่าทอแม่ของเขา
แล้วก็ยังตะโกนมาด่าเขาด้วยนะฮะ
เขาเองก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจ

สงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แต่ทีนี้ครับเมื่อน้องโดนปล่อยตัวออกมา

ที่ผมโทรแจ้งตำรวจให้มาจับ

แล้วก็ท้าให้ผมออกมาต่อยกันแบบตัวต่อตัวนะครับ

น้องก็ขี่รถจักรยานยนต์มาหาที่บ้าน

ผมก็เลยต้องแทงเพื่อเป็นการป้องกันตัวนะฮะ
วาจั่งซี้ เป็นหยังคือด่าเลากะด้อกะเดี้ยแท้ผมว่าจั่งซี้นะวันนี้มันก็เลยดอดกันมานะ มันก็เลยเอิ้นผมเข้า

ตำรวจจะคุมตัวนายสุทนผู้ก่อเหตุ
ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ